อันนี้ก็ต้องดูแลกันทั้งเรื่องสภาพจิตใจด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่ป้ายรถเมย่านพระรามสามค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยมีผู้ชายอายุเจ็ดสิบปีคนนึง

แล้วก็รู้มาว่าเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าด้วย
โดยมีน้องสาวเฝ้าศพอยู่

เจ้าหน้าที่ก็ทำตามมาตรการนะคะลงพื้นที่มาตรวจสอบดูนะคะ
ก็พบผู้เสียชีวิตกับน้องสาวที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เขาก็เอาร่างไปจัดการตามมาตรการโควิด๑๙
ใส่ถุงซิปล็อกต่างมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ส่วนตัวน้องสาวเนี่ยก็พาไปตรวจหาเชื้อโควิด
แล้วก็ส่งรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อคืนนี้เลยทันที
แต่ทีนี้ปรากฏว่าเช้าวันนี้ค่ะ
ทีมข่าวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เอ้า น้องสาวคนเมื่อคืนอะ กลับมานั่งอยู่ที่เดิม
ชาวบ้านเขาก็ตกตกใจกันว่าเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วคือยังไงอย่างนี้ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงไหมจะเป็นผู้ป่วยหรือเปล่า
เพราะว่าเธอมีอาการไอจามแล้วก็มีอาการลักษณะเหนื่อยหอบด้วย
เฝ้าศพพี่ทั้งคืนแล้วพี่เป็นโควิด
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็กังวลใจด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นห่วงตัวของผู้หญิงคนนี้ด้วย
หน้ากากอนามัยเธอก็ไม่ได้ใส่เลยนะคะ
ในพงศ์จำปาวินรถจักรยานยนต์ที่รู้จักกับสองพี่น้องคู่นี้
เขาบอกว่าคนพี่เนี่ยชื่อนายงอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
ส่วนคนน้องเนี่ยชื่อนางหมวยหรือว่านางบงกฎอายุหกสิบแปดปี
ไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนนะคะไม่ได้เป็นคนบ้าด้วยเขามีบ้านอยู่
แต่เขาไม่ยอมอยู่ที่บ้านกัน
คือก่อนหน้านี้เนี่ยสองพี่น้องคู่นี้เขาประกอบอาชีพค้าขาย
แต่พี่วินคนนี้เขาบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเขา
เพราะว่าจากค้าขายอยู่กลายเป็นเก็บของเก่าเฉยเลย
เที่ยวไปเก็บของเก็บของต่างนานาเนี่ยเอามากองสุมไว้ในบ้าน
ที่บ้านมีแต่กองขยะค่ะสองพี่น้องคู่นี้ก็เลยต้องระเหตุตัวเองออกจากบ้าน
มานั่งนั่งนอนเหมือนอาศัยกินอยู่ตรงป้ายรถเมย์ตรงนี้
คือที่เห็นภาพตรงนี้เนี่ยนี่คือภาพวันนี้หลังจากที่เมื่อคืนนี้เธอมานั่งเฝ้าศพพี่ชายที่ติดโควิดแล้วก็เสียชีวิต

เสี่ยงสูงเลยเพราะจริงคือเมื่อคืนเจ้าหน้าที่พาไปตรวจแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

อยู่แบบนี้ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงพี่วินเขาเล่าหน่อยนะคะเพราะเขาบอกว่าสองพี่น้องคู่นี้ไปไหนไม่เคยใส่หน้ากากอนามัยเลยเลยไม่รู้ว่าไปติดมาจากไหน

เขาก็นอนตายอยู่นั่นแหละนอนแรงๆอยู่นั่นแต่เราบางทีเขานอนเหมือนตายเราก็ไม่รู้ว่าเขาตายหรือไม่ตายอย่างเงี้ย นอนอยู่นอนอย่างเงี้ยนอนอยู่สามวันแหละ บอกอะไรเขาไม่ได้หรอกเขามา บอกพูดเขาด่าผมเลย คือว่าผมยุ่งยุ่ง อ๋อแปลว่าปกติก่อนหน้านี้เขาก็นอน
อะไรกับเขาอย่างเงี้ย

ส่วนนางสาวมณฑิรานะคะเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกัน
กับสองพี่น้องคู่นี้ก็บอกว่าจริงแล้วพี่น้องคู่นี้มีเงินนะคะ
ไม่ได้ว่าแบบไม่ได้ว่าไม่มีเงินอะไรนะมีฐานะซะด้วยซ้ำ
แต่ก็ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถึงระเหตุกันออกมาอยู่ที่ป้ายรถเมย์แบบนี้
คือก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตเนี่ยมาทำความเข้าใจกับนางบงกฎแล้ว
แล้วก็ช่วยเอาขยะไปทิ้งขอความร่วมมือให้เธอกลับเข้าไปนอนอยู่
อาศัยอยู่ในบ้านก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันก็วนกลับมาอีรอปเดิมค่ะ
ก็คือเธอไม่ยอมเข้าไปในบ้านก็ออกมาอยู่ตรงป้ายรถเมย์แบบนี้เหมือนเดิม
หลายคนพยายามจะเข้าไปตักเตือนหรือว่าเข้าไปบอกด้วยความห่วงใยอะแกก็ด่ากลับมา ครับ ก็มีที่อยู่อาศัยปกติ
อะค่ะแต่ว่าก็ไม่ทราบด้วยเหตุใดถึงจะต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็แกก็จะเก็บพวกขยะเก็บของเก่าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไปขายซึ่งแกก็ยังไม่ขายสักทีก็อย่างที่เห็นในภาพอะนะคะก็คือจะมีแบบพวกถุงขยะอะไรของแกด้วยอะค่ะซึ่งก็จะมันสกปรกอยู่แล้วด้วยอะนะคะแล้วด้วยตัว
ของคุณป้ากับคุณลุงที่เสียชีวิตไปเนี่ยแกก็ไม่ได้ใส่แมสอะไรด้วย
ก็คืออยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ
อยากให้มาช่วยดูแลตรงนี้นิดนึงเพราะว่า มันเป็นที่ของสาธารณะด้วยนะคะ
แล้วก็มีประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้ค่ะ
ต้องมาใช้บริการในการขึ้นรถเมย์นะคะ
ทุกคนเสี่ยงหมดตอนนี้คือโอกาสเสี่ยงสูงมากนะคะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าณตอนนี้มีใครติดเชื้อไปแล้วบ้าง
ค่ะเพราะตัวคุณป้าเองตอนนี้ก็คือไม่ใส่แมสด้วย
คือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เป็นกังวลกันนะคะ
กู้ภัยก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบอีกรอบ
แล้วก็ประสานทีมงานเส้นได้มาตรงจุดเกิดเหตุ
สวอปให้กับนางบงกฎตกลงว่าเธอเป็นยังไงติดหรือเปล่าหรือยังไงบ้าง

มีเรื่องน่าตกใจกว่านั้นนี่คุณภาคภูมิ

หลังจากที่ทีมงานได้คุยกับนางบงกฎเธอบอกว่าไงรู้ไหมคะ

ใช่เธอบอกเธอจำอะไรไม่ได้เลย

จำไม่ได้ว่าญาติพี่น้องคือใครอยู่ที่ไหน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเมื่อคืนนี้พี่เสียชีวิตไปแล้วอะ
ป้าได้ตรวจโควิดไหมเคยตรวจโรคป่ะที่เขาเอาแยง

มีใครตรวจให้หรือยัง จำไม่ได้ จำไม่
ได้เลยเหรอไหนคุณป้าจำอะไรได้

ไม่อยู่

นางมงกฎไม่ติดโควิดนะคะไม่มีเชื้อ
แต่ว่าชาวบ้านระแวกนั้นเขาก็ยังคงกังวลใจกันอยู่ดีอะค่ะ
ก็เลยประสานกู้ภัยประสานตำรวจสนวัดพระยากรัย
ว่าเดี๋ยวช่วยติดต่อให้ญาตินางมงกฎมารับตัวหน่อย
อาจจะพาไปหาที่กักตัวหรือว่าไปอยู่กับญาติ
หรือว่าอาจจะต้องไปดูเรื่องของอาการป่วยอื่นด้วยหรือเปล่า

คืออย่างนี้ยังพอเข้าใจเรื่องของอาการทางจิตประสาท

แต่ก็ต้องกักตัวต่อนะครับเพราะถือว่าเสี่ยงสูงใช่ไหม